หลังจากมีกรณีมีผู้ร้องเรียนว่าสารเจ้าแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์จัดแสดงงิ้วประจำปี
แล้วก็ส่งเสียงดังรบกวนผู้ที่อยู่อาศัยบนคอนโดมิเนียมนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ข้อที่จริงเป็นอย่างไร เจาะประเด็นจากรายงานครับ

ภาพและข้อความจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เล่าเหตุการณ์ภายหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสั่งให้หยุดทำการแสดงงิ้ว
ภายในงานประจำปีของสารเจ้าแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์
โดยให้เหตุผลว่ามีผู้ร้องเรียนว่าส่งเสียงดังรบกวน
ผู้โพสต์ระบุว่าเป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
ประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดมาหลายสิบปี
แต่ชุมชนใหม่เรียกร้องให้เลิกเพราะรบกวน
ทั้งที่ประเพณีนี้มีเพียงปีละไม่กี่วัน

กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง
ผู้ดูแลสารเจ้าดังกล่าวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว

ปกติแล้วทางศาลเจ้าจะจัดการแสดงงิ้วเป็นประจำทุกปี ปีละสองครั้ง
คือเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมจัด ห้า วันต่อเนื่อง
และเดือนธันวาคมถึงมกราคมจัด สาม วันต่อเนื่อง
เพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าประจำศาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชาวไทยเชื้อสายจีนนับถือ
รวมถึงเป็นการทำบุญร่วมกันของคนในชุมชนด้วย
ซึ่งทำแบบนี้มาเป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่สิบ ปี
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาในลักษณะนี้มาก่อน
มาเจอปัญหาครั้งนี้เป็นครั้งแรก
หลังเกิดเรื่องจึงอยากให้ผู้ร้องเรียน
เข้ามาพูดคุยหารือกันจะดีกว่า
หากมีปัญหาอะไรที่แก้ไขได้
ทางศาลเจ้าจะแก้ไขเพื่อให้อยู่ร่วมกัน

แต่หากจะให้หยุดจัดงานประจำปีไปเลย

จริงพี่อยากให้คนที่ร้องออกมาคุยกับพี่เลย
ถ้าเป็นคนแถวนี้หรือว่าจะเป็นคอนโดก็แล้วแต่

ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่แบบไหน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร
ก็แค่บอกว่าน้องถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยมาคุยกันดีกว่า
มันจะได้เราก็ได้รู้ไงว่าเขาต้องการอะไรใช่ไหม
แล้วเราก็คือให้มาคุยกันว่าดีที่สุด

ผู้จัดการคอนโดที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นผู้ร้องเรียนนั้น
ว่าทางคอนโดไม่ได้เป็นผู้ร้องเรียนอย่างแน่นอน
เพราะเข้าใจถึงวัฒนธรรมประเพณีที่มีมาก่อนช้านาน

พร้อมกันนั้นได้มีการแจ้งลูกบ้านเป็นที่เรียบร้อย
ก่อนจะมีงานประจำปีเริ่มขึ้นทุกครั้ง
หรือว่าแจ้งให้ไปขัดต่อการดำเนินการประเพณีอะไรต่างๆเพราะว่าเราเข้าใจคือเราอะมาอยู่ทีหลัง แล้วเราต้องยอมรับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นได้ประเด็นที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเนี่ยก็คือเราคงไปแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวความจริงก็ต้องปรากฏอยู่แล้วเพราะว่าเราอะไม่ได้เป็นคนแจ้ง
แล้วก็นิติบุคคลมั่นใจในตัวลูกบ้าน
ว่าลูกบ้านเข้าใจในถึงประเพณี

ว่าเราก่อตั้งมาสองสามปีแล้ว

เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสารเจ้าปีหนึ่งสองครั้งหนึ่งครั้ง

ล่าสุดสำนักงานเขตออกมาเผยกรณีนี้
ได้รับการร้องเรียนจากผู้อยู่อาศัยในตึกแถว
และไม่ได้มาจากผู้อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแต่อย่างใด
ซึ่งทางผู้ร้องก็ตกใจที่เป็นข่าวดัง
เพราะใจจริงต้องการเพียงแค่ให้สารเจ้าลดเสียงลงเท่านั้น
ไม่ได้ต้องการให้ยกเลิกการแสดงงิ้ว
และงานประเพณีของสารเจ้าแต่อย่างใด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน